ไปดูที่สุราธานีครับคุณผู้ชมครับ

คุณป้าผมสีทองคนนี้ที่เคยเป็นข่าว
ที่เคยวิ่งออกไปนะฮะเหมือนจะเอาของไปขายที่ถนน

ภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้นะครับ
จะเห็นว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งนะครับเดินออกมาขวางรถเอาไว้
แล้วก็นะฮะรถที่แล่นอยู่บนถนนในซอยน้ำทรัพย
ตะบนขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานีนะครับ

พอรถชะลอเนี่ยป้าท่านนี้ก็เดินมาข้างรถนะครับ
พยายามจะเปิดประตูคนขับก็ต้องขับรถออกไปเลย
นางสาวธนัชชาเพชรมณีอายุยี่สิบสามปี
เจ้าของคลิปนี้นะครับเล่าเหตุการณ์ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
บอกว่าตอนกลับบ้านมามาถึงทางแยกนี้

ชะลอรถจะเลี้ยวป้าผมทองเนี่ยก็เดินออกมาขวางรถ
แล้วก็เดินมาฝั่ง คนนั่งข้าง
ทำท่าจะเปิดประตูก็เลยบอกเธอเธอ
เธอขับรถออกไปเลยลองฟังเธอเล่าหน่อยฮะ

อยู่ก็มีคุณป้านี่แหละค่ะเดินออกมาดักหน้ารถ
ใช่แล้วก็เราตอนแรกเราคิดว่าเขาจะขอความช่วยเหลือ
เราก็เลยแบบเราชะลอรถมาเพราะเราเห็นแล้วแหละว่าเขายืนดัก
พอเรามาใกล้ปุ๊บคุณป้าเขาก็เดินเข้ามาข้างรถ
ทำท่าจะเปิดประตูเราก็เลยบอกว่า
ให้แฟนอะรีบขับออกไปเลยใช่เพราะว่าเราว่าถ้าโดยคนปกติแล้วไม่น่าจะทำแบบนี้
คาดว่าป้าผมทองคนนี้นะครับ
น่าจะเป็นคนเดียวกับที่กระโดดขวางรถของคุณครู

ขณะขับรถไปโรงเรียนนะฮะในซอยโกเตงจำได้ไหมครับ
ตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ครูคนดังกล่าวไปแจ้งความแล้วนะ

จนวันถัดมานะครับก็ไปเจอป้าคนนี้
ตั้งโต๊ะขายข้าวกล่องจำได้ไหมนี่นี่นี่คลิปนี้
นี่แหละฮะออกมาขวางรถที่ผ่านไปผ่านมานะครับ

แล้วก็ตักเตือนนะครับรวมถึงพูดคุยกับครอบครัวที่บ้าน

แต่คุณป้าก็ออกมาทำอีกครับ
ครับ ขยับต่อไปดู